ใช่หลายคนอาจจะไม่รู้จักว่าเอ๊ะบึ้งนี่คล้ายบุ้งหรือเปล่า
ไม่เหมือนกันเลยนะคะบึ้งเนี่ยคือแมงมุมตัวใหญ่
มันขุดรูทำรังแล้วก็ชักใยไว้ปากรูค่ะที่เพชรชบูรณ์เมืองมะขามหวาน
พาไปดูสวนมะขามหวานของนายทองใสบรรดาศักดิ์นะคะ อยู่ในตำบลสับซับเปิบอำเภอวังโป่งค่ะ
จุดนี้นี่เลยคุณรังเบอร์เรอเลยนี่คือรังพญาบึ้งนะคะ
ตามความเชื่อเขาเชื่อกันว่าบึ้งเนี่ยนะเป็นสัตว์นำโชคที่สำคัญรูบึ้งเนี่ย
ถ้าคุณจะทำพิธีอะไรต่างขอโชคขอลาบรูมันต้องหันไปทางทิศตะวันออกเท่านั้นนะ
ถึงจะทำได้ ใช่ ซึ่งซึ่งรูของรังเนี้ยถูกต้องใช่ไหม

ดอกไม้ทูบเทียนเครื่องเส้นไหว้แต่งขันห้าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง
แล้วคุณรู้ไหมการทำพิธีแบบนี้อะไรสำคัญมากและขาดไม่ได้

ใช่ชาวบ้านเนี่ยเอากระดาษมาแล้วก็เขียนเขียนเลขศูนย์ถึงเลขเก้า
แล้วก็ม้วนกระดาษที่เขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้าเนี่ยตัดออกมาเนี่ย

แล้วก็หย่อนลงไปในรูบึ้ง

คือใยเยยอะไรตรงปากรังก็คงขาดไปหมดแล้วค่ะ

บึ้งบึ้งจะคาบเอากระดาษขึ้นมาให้คุณ มันเอาออกมาให้
เลยเหรอ เออ อยากรู้ไหม เอาไปดู นี่คือเลขแม่พญา
เบิ่งค่ะ ขอแล้วเพิ่นให้แล้วนะคะ คือศูนย์หกเก้า อืม
ค่ะ เขาจะเอาขึ้นมาทีละอัน เขาจะเอา มาสามตัว อืม
ขึ้นมาทีละอัน ครับ ถ้าอันไหนขึ้นมาก่อนเราก็จับอันนั้น
ก่อน ครับ เชื่อไหม ก็เชื่อค่ะ เชื่อนะคะ ครับ อ่า แต่ว่าก็
ก็อยู่ที่ที่ดวงเราอะ เออ เอาออกมาให้ทีละอัน เอาออกมา
หลานคุณคุณอยากคุณอยากเห็นตอนจังหวะเขาคาบ
ออกมาให้อยากเห็นอยากใช่ใช่อยากรู้ว่าแมงมุมมันคาบ
เลขออกมายังไง คือเอาเป็นว่าชาวบ้านอะเขารออยู่สอง
ชั่วโมงกว่าเราก็เลยเอาปลายทางมาให้คุณ
คือช่างภาพเราก็คงจับภาพเดี๋ยวออกไปซื้อไม่
ทันกันคือถามว่าเชื่อไหมเชื่อไม่เชื่อไม่รู้รู้แต่
ว่าหลายคนออกไปหาซื้อแล้ว ไม่เชื่อคงไม่รอสองชั่วโมง
อย่างที่บอกไปนะคะบึ้งเนี่ยเป็นแมงมุมสาย
พันธุ์หนึ่งที่ตัวใหญ่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมักจะเจอกันในป่าที่
อุดมสมบูรณ์แต่ว่ามันค่อยใกล้จะศูนย์พันธุ์แล้วก็
เลยทำให้หลายหลายคนอาจจะไม่รู้จักค่ะ โอ้เพิ่งจะเคยเห็น
เหมือนกัน โอ้แต่สะพานหยิบเลขมาให้ตรงเป๊ะเลยนะมีสาม ใช่
ตัวเลยอะเนี่ยเป็นความเชื่อแล้วแต่คุณผู้ชมจะมองซึ่ง
มันก็ไปตรงกันกับที่ที่เราพาไปดูก่อนหน้านี้เหมือนกัน
กันเหรอเลขตรงกันเลยเหรอมันก็มีเลขเนี่ยเลขเก้าคุณเอาที่
คุณบอกมาจากเมื่อวานรวมกับวันนี้เนี่ยดิฉันว่าจากศูนย์
เหลือประมาณสองตัวที่ไม่มี เกือบครบแล้วเกือบครบแล้วนะฮะ
ความเชื่อสู่บุคคลนะฮะอย่าอะไรกันเยอะมากแต่พรุ่งนี้
มันก็เป็นงวดแรกแหละหลังจากที่ไม่ได้ออกมาหลายงวด น่าจะ
คึกคักน่าดู นะครับติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีบ่ายสองโมงเป็นต้น